คุณผู้ชมทีนี้ที่จังหวัดชนบุรี
คนดวงเฮงเขาทุ่มเงินกว่าสามแสนบาทนะคะ อะฮะ

ดิฉันก็อยากจะพูดคำนั้น

พามาร้านอาหารญี่ปุ่นหรือเปล่า
จริงแล้วเขาเซ็ตฉากนี้ขึ้นมา
ตกแต่งฉากอย่างสวยงามเลย

สากุระจำลองเนรมิตบรรยากาศ
ให้มันเหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์โอมากาเซ
กลางสุสานมูลนิธิไตรคุณธรรมอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ไม่ธรรมดาปกติแล้วเคยเห็นแต่เลี้ยงผีด้วยหมูกระทะ เอ่ยอะไรเอ่ย ใช่

เชฟมาปรุงอาหารแบบสดเรียกว่า
เมนูที่คุ้นเคยกันดีก็คือมีพวกปลาดิบซูชิต่างราเมน
ใช่ไหมทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไปเสิร์ฟ
บนโต๊ะที่ปูด้วยผ้าขาวแบบนี้

วางแบบนี้เพื่อเลี้ยงผีในสุสานค่ะ
มีทั้งหมดกว่า ห้าพัน หลุมคุณ

แล้วฉายหนังกลางแปลงให้ผีดูตามไปด้วยในช่วงกลางคืน

คือคุณรพรดาระคังทองกับคุณอิทธิพัฒน์ บูรกิจพาณิชย์
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เขาเคยทำมาแล้วคุณจำได้ไหม

ก็คือที่เราบอกไปการเลี้ยงหมูกระทะ

พอกลับไปแล้วคุณเขาดวงเฮงอีกเฮงแล้วเฮงอีกเฮงแล้วเฮงอีก

หลักล้านค่ะคุณ
ก็เลยกลับมาอีกครั้งนำอาหารญี่ปุ่นร้อยชุด

ถ้าคุณไม่ถูกหลักล้านคุณจะทำบุญสามแสนไหม?
จริงเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ไอโอมากาเซเนี่ยมันแพงนะครับ

เป็นพันทั้งหมดอะห้าพันหลุม

เออคิดดูเขาก็เลยจัดมาเลี้ยงผีเนี่ย

แล้วก็จำลองบรรยากาศให้เหมือนกับอยู่ในร้านอาหารจริง

แถมเจ้าภาพยังใจดีนะ
แจกให้ทีมข่าวได้ดูด้วย

อยู่ดีก็ลิ้นเปรี้ยคุณ
เล่นโอเอ็ก เล่น บิงโกโอ้ย

เอาแต่ให้ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณนะคุณผู้ชมนะ

อยากจะบอกว่า มีเหลือ สักที่ไหมอันนี้ คิดไว้นะ
หมายถึงที่ที่จะไปทำอะไร

อยากให้เขามาเลี้ยงเราเหมือนกัน

เขาคิดว่าเขาทำทำแล้วเขาได้กลับไป
เขาก็มีความสุขที่เขาได้ให้ด้วยนะคะ